กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมขาพาไปดูสามหนุ่มหล่อจากหมอยาท่าฉลงกันหน่อยละกันนะคะ
มาตอนนี้นะกระแสละครเขากำลังดีเลย
เดี๋ยวไปเรียงหน้าความหล่อกันหน่อยซิใครเป็นใครกันบ้างนะคะ
นี่ยกให้สามพระเอกกันเลยนะคะ
พระเอกน้องใหม่อินแล้วก็เค้กแล้วก็ซันนั่นเองค่ะตอนนี้
ไล่เรียงตามกันมาเลยนานทีเราจะได้เจอเขาครบแก๊งนะ
เมาส์มอยกันหน่อยตกลงพ่อเพิ่มเนี่ยน้องอินเนี่ยนะคะ
เป็นประเภทเจ้าชู้ตาหวานจริงหรือเปล่าหรือว่าตุ้งติ้งแอปบอยกันแน่นะคะ
รวมไปถึงต้องยกนิ้วให้กับความแมนของพระเอกยุคใหม่น้องเค้กกับน้องสันด้วยค่ะ
ที่กล้ารับตรงเลยว่าตอนนี้ก็มีแฟนแล้วค่ะ
เพราะว่าอยากจะให้เกียรติผู้หญิงแบบไม่กลัวเรตติ้งตกเลยล่ะจ้า
ไม่แมนหรือเปล่าครับ ผมเรา เป็นอันไหน

ผมดีทั้งสองอย่างครับผม เฮ้ยผมต้องตอบยังไงนะ ไม่ครับ ไม่ เรื่อง เจ้าชู้เราหลังไมค์ดีกว่า ก็ก็โสดครับแล้วผมก็ยังชอบผู้หญิงอยู่เนี่ยฮะถ้าถ้าวันหนึ่งผมไม่แมนจริงไม่ต้องห่วงครับผม อ๋อ เจ้าชู้ด้วย แล้วก็หน้าตาหวาน ด้วย อ๋อ
แล้วผมผมโสดครับ นี่คนจริงนี่คนจริงไปไหน ไม่ไม่มีผมยังไม่มีอะไรผมยังไม่มีแต่ว่ายังไม่ได้คิดครับว่าจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้หวานแหววอะไรอยู่แล้วครับ เขาเปิด
นี่ลงไอจีแบบอิจฉามากเลยเนี่ยไปเที่ยว โอ้โหไม่ไม่แต่แค่แบบก็ยังไม่มีแผนอะไรครับผม สรุปมาสามโสดหนึ่ง นี่นะคะเออสาวๆก็ยังมีความหวังนะจ๊ะ นะคะก็ติดตามผลงานของหนุ่มๆกันต่อไปแล้วกันนะคะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ